มีอีกหนึ่งคลิปค่ะที่เกิดเสียงวิจารณ์ในโลกออนไลน์

เป็นกรณีที่คนขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

เพราะว่าไฟหน้ารถเป็นสีที่ผิดกฎหมาย
แต่เจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้บอกว่า
ซื้อมาจากศูนย์ก็ซื้อมาเดิม

ตกลงแล้วเรื่องนี้มีคำตอบค่ะ
จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาถูกตำรวจเรียก
ตรวจรถจักรยานยนต์บริเวณใต้ทางด่วนพระราม
ตัดทางรถไฟแล้วก็ถูกจับเปรียบเทียบปรับไปสองร้อยบาท
ข้อหาก็คือโคมไฟไม่ถูกต้องตามกฎกระทรวง
จากว่าบริเวณโคมไฟหรี่มีสีเหลืองขาวปนน้ำเงิน
คนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้บอกว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
ยี่ห้อสตาเลียนแล้วก็เป็นรถสภาพเดิมจากศูนย์

แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าด่านนี้เป็นด่านลอยหรือเปล่า
ตำรวจในคลิปยอมให้ถ่ายนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจเองก็ทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ ผมหมายความว่าไฟสีของคุณนี่คุณไปไม่มีที่ไหนบริษัทไหนรถรุ่นไหนที่มาทำอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ไม่รู้พี่มัน
เรื่องนี้มีคำตอบค่ะไปฟังคำตอบจากตำรวจกันก่อน
พันธุ์ตำรวจเอกเอกรัฐลิ้มสังกาศรองผู้บังคับการ
กองบังคับการตำรวจจราจรยืนยันว่า
โคมไฟหน้ารถตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกปี สองพัน
ระบุไว้ชัดเจนว่าต้องเป็นแสงขาวหรือแสงเหลืองเท่านั้น
ถ้าเป็นสีอื่นก็จะถูกเปรียบเทียบปรับนะคะ
ค่าเปรียบเทียบปรับเนี่ยก็คือไม่เกินห้าร้อยบาท
ส่วนข้อสังเกตที่คนโพสต์บอกว่านี่เป็นด่านลอยหรือเปล่า

เพราะว่าตำรวจมีการเขียนใบสั่งชัดเจน
แล้วก็ยังชี้ให้ไปจ่ายที่โต๊ะเปรียบเทียบปรับด้วย

แล้วก็มีพนักงานสอบสวนควบคุมอยู่
หมายความว่ามีคำสั่งอนุญาตให้ตั้งด่านอย่างถูกต้องนะคะ
ทีนี้มาดูคำตอบของศูนย์บริการรถจักรยานยนต์ยี่ห้อนี้กันหน่อยค่ะ
ศูนย์บริการของรถจักรยานยนต์ยี่ห้อสตาเลียนบอกว่า
รถเดิมจากศูนย์ไฟหน้าจะเป็นสีขาวอมเหลืองเท่านั้น
ซึ่งสีที่เราเห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมจะเป็นสีออกฟ้าม่วงเนี่ยนะคะ
ทางศูนย์เขาบอกว่าน่าจะเป็นกรณีที่คนขับขี่
ฟิล์มพลาสติกไปติดเองเพื่อความสวยงามเนี่ยค่ะ

ซึ่งทางศูนย์บอกว่าจริงก็เจอเหมือนกันนะ
ประปรายว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อนี้เนี่ย
พอนำมาเช็คที่ศูนย์บริการก็มีการไปติดพลาสติกเคลือบเอาไว้
ก็เลยเป็นสีอย่างที่เห็นในคลิปค่ะ